สายมูเตลูจ๋าไปอีกหนึ่งที่
จะพาไปอาบน้ำมนต์รัตนมาลาหนึ่งเดียวในจังหวัดสุพรรณ
ที่วัดไผ่แขก

ใช่ปกติเราเห็นแต่มุมที่พ่อขุนช้างมหาเศรษฐี
มุมเดียวแต่เนี่ยมุมเนี้ย

ค่อยเห็นกันเหมือนกันไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยเท่าไหร่นะฮะ
วัดไผ่แขกตำบลดอนโพทองอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี

ลงมือนะดวงดีดวงเศรษฐีว่ากันไปนะคะ
หลวงปู่ดุสิตเป็นคนทำประกอบพิธีให้
และนอกจากมาทำพิธีเจอมือแล้ว

เออแต่เหมือนมีงานเทศกาลเลยเนอะ
เขามีการจุดประทัดด้วยเอาให้ดูแว๊บกันไปก่อนแล้วกันนะ
สำหรับน้ำมนรัตนมาลาเล่าให้ฟังนะครับ
ถือว่าเป็นพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์จัดขึ้นเพียงเดือนละครั้งเท่านั้น
อย่างที่ผ่านมาก็คือวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดนะคะ
เขาจัดพิธีสวดมนต์กลางแจ้งบริเวณหน้าลานองค์พญาครุฑปรเมศวร
ซึ่งคำว่ารัตนะคือแก้วสามประการพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
คำว่ามาลาคือดอกไม้ค่ะก็เลยเรียกว่าน้ำมนต์รัตนมาลานั่นเอง
มีที่มาที่ไปจากนั้นประชาชนเขาจะต่อแถวอาบน้ำมนต์ด้านในนะคะ
โดยหลวงปู่ดุสิตจะอัญเชิญพระพุทธรูปปางชนะมารมาส่งน้ำ
แล้วก็ส่งน้ำลงบนหัวเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วย
หลังจากทำพิธีสวดกลางแจ้งเสร็จก็จะมีการจุดประทัด
เมื่อกี้ให้ดูกันไปแล้วประทัดมันเหมือนมันเป็นการเอาเลิกเอาชัยเท่านั้นเองเนาะคุณผู้ชม
และสำหรับการเจอมือต่อเส้นวาสนาทางวัดมีทุกวัน
แต่ต้องจองคิวก่อน

รอบนี้ไม่ทันแล้วแต่รอบหน้าใครสนใจจะไป
ธันวาคมนะคะตามไปได้อาบน้ำมนต์รัตนมาราที่วัดไผ่แขก จำชื่อไว้
จำชื่อไว้ มีโอกาสก็ไปกันเสริมสิริมงคลความสบายใจกันนะคะ ครับ